ความสัมพันธ์แบบขิงขาตะไคร้

ว่าคู่นี้นอกจากเขาจะชอบขิงใส่กันแล้วคือ

เบิ้ลกับกล้องเขาก็ชอบแซะกันแล้วก็แซวกันแบบเผ็ดร้อน

อย่างช่วงสงกรานที่ผ่านมา
คุณค่ะกล้องกับเบิ้ลเขาขึ้นประชันกันบนเวทีสองงานด้วยกันเลย
ทั้งสาดน้ำทั้งอำกันแบบอู้ยับเลยนะ
แล้วเห็นคู่นี้เขาตีกันออกสื่อแต่ขำ
นะใครจะรู้บ้างว่าลึกในใจของเบิ้ลปฐุมราช
มีแต่อ้ายกล้องห้วยไร่เท่านั้น
ว่าเข้าอกเข้าใจกันเล่นมุกแซวกัน
แรงแค่ไหนก็ไม่เคยโกรธแล้วเขาจุ๊บกันทำไมล่ะคะเนี่ย โอ้ย

กับกล้องก็เลยต้องแกล้งไม่ถูกกัน
ฟิลแบบว่าเพราะละครพระนางชอบตีกันอะไรอย่างเงี้ยแต่จริง

นอกจากหวานใจตัวจริงของเขาน้องแครรี่แล้ว
เบิ้ลอยากจะขอมีโลกสองใบ

ให้ใคร เฮ้ย ให้ก้องห้วยไร่
รักไม่มีใครทำให้ผมรู้สึกมีชีวิตชีวาเท่ากล้องห้วยไล่แล้วครับ
จริงอยากคุยกับแครรี่ว่าถ้าจะมีอีกโลกหนึ่งเป็นกล้องอย่างนี้
คุยแบบนี้เลย อยากจะใช้ชีวิตคู่กับคุณก้อง
กล้องอีกโลกหนึ่งอย่างนี้ครับ พูดจริง อันนี้พูดจริง
โลกใบที่หนึ่งน้องแครรี่แฟนตัวจริงโลกใบที่สองยกให้กล้องห้วยไร่ถามเมียเขาก่อน
ถามเบลด้วยนะถามเบลด้วย แต่คู่นี้เขาซี้กันจริงคุณผู้ชม
เห็นทีไรก็แบบเป็นคู่ซี่ขำแล้วก็แบบรับงานรับเงินโกยคู่กันเลยนะ
แต่หอมแก้มจูบปากขนาดนี้เบลก็ต้องยอมแล้วแหละเมียก็ต้องยอมแล้วเออนะคะเอาคุณผู้